ทุกผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้หน่อยเหตุการณ์นี้ตำรวจก็ทำงานเร็วนะฮะ
มีภาพจากกล้องวงจรปิดของอาจารย์ท่านหนึ่งอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ด
เป็นบ้านของอาจารย์นะฮะนี่คนร้ายย่องมาเห็นไหมฮะย่อง
ย่องมานี่แล้วเห็นแล้วว่ามีกล้องวงจรปิดจะเข้าบ้านเขา
จังหวะจะขึ้นบันไดนี่นะ คงกะว่า จะไม่ให้ใครเห็นหน้าตัวเองนะ
คือเดินไปหยิบรองเท้านะฮะ ไปหยิบรองเท้านะครับ
หรืออาจจะไปหาทางเข้าทางนู้นไม่ได้ยังไงก็ต้องเข้าทางนี้แหละ
แต่มันต้องผ่านกล้องวงจรปิดเห็นไหมถอดรองเท้าไปแล้วนี่
เอารองเท้าปิดหน้าตัวเองโอ้โหแล้วก็มาบิดกล้องวงจรปิด
คือนี่เห็นไหมฮะ เขามาบิดกล้องวงจรปิดให้หันไปทางอื่น
พอเข้าใกล้กล้องมันก็จะมีจังหวะแวบจะเห็น
เพราะพอเขาเข้าไปข้างในบ้านได้ค่ะจัดเต็มชุดใหญ่ไฟกระพริบ
ก็มีกล้องอยู่ดี ทำไมไม่บังต่ออะไม่เอารองเท้าบังไปเรื่อย นี่
คงคิดว่าข้างในไม่มีกล้องแล้วมั้ง แล้วทีนี้ก็ขโมยทรัพย์สินเข้าไป
ใครเห็นก็จำได้แบบนี้ได้ของไปเยอะนะฮะ
ไอแพทด้วยนะครับหรือค้นตู้เสื้อผ้าห้องนอน
เครื่องประดับของมีค่าเอาไปหลายรายการ
สร้อยคอทองคำแหวนเพชรต่างหูรวมแล้วสิบสี่รายการ
บ้านของอาจารย์ท่านหนึ่งนะฮะอยู่ที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งที่
ตำบลเหนือเมืองอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
รวมแล้วมูลค่าห้าแสนกว่าบาท ดึกยี่สิบแปดมิถุนายน
เห็นภาพชัดอย่างนี้คนร้ายไม่รอดครับ
ตำรวจสพเมืองร้อยเอ็ดไปจับได้นะฮะ
นายสอนนารินโคตคารหรือว่าบิ๊กอายุยี่สิบสี่ปี
นี่บิ๊กพี่ก็เลยเอาสติ๊กเกอร์มาปิดหน้าบิ๊กให้กันแล้วกัน

นี่ตอนนั้นเห็นเอาเอารองเท้าไปปิดหน้าตัวเอง
นี่ของกลางที่คืนมาได้นะฮะส่วนทองบางส่วนเนี่ย
เอาไปขายที่ร้านทองนะครับสุดท้ายไม่รอด